เข้าหน้าออกหลังสวทยอยลงเรือ

ไปหลายรอบแล้วนะฮะไปหลายเที่ยวแล้วนะครับ เนี่ยค่ะ

บรรยากาศตอนนี้ถ้าดูช่องตรงกลางข้างล่าง

สวกำลังกลับบ้าน ทางเรือ ฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ท่านผู้ชมจะสงสัยเอ๊ะให้ดูอะไร
อันนี้คือทางกลับบ้านอีกทางหนึ่งนะคะ

ส่วนอีกมุมนึงเนี่ยก็จะเป็นการชุมนุมนะคะ

ก็มีการนัดหมายกันแล้วก็ตามถ้าดูจากช่องตรงนี้เนี่ย
คนก็จะเริ่มทยอยมาเรื่อยแล้วนะคะ
จากที่อาคารรัฐสภาไปที่นี่ก็ส่วนหนึ่งด้วย
แล้วก็ที่มีการนัดหมายกันก่อนหน้านี้
นะคะ คุณผู้ชมครับบทสรุปของวันนี้
วันนี้คือที่ประชุมร่วมรัฐสภาได้มีมตินะครับ
ว่าคุณพิธาไม่สามารถจะเสนอชื่อซ้ำได้
ด้วยคะแนนสามร้อยเก้าสิบสี่เสียง
คุณพิธาไม่ได้ไปต่อครับ
จะไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาได้แล้ว
ซึ่งตอนนี้ก้าวไกลกับเพื่อไทยก็ต้องไปตั้งหลัก
คุณผู้ชมเองเดี๋ยวก็ตั้งหลักรอดูท่าทาง
ท่าทีของพักเพื่อไทยกับพักเก้าไกล

วันนี้หนังขาดกลางสภาครับ
จบแบบแบบคนดูงง